สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ดวงปังก็ไม่สู้ป๋าดันนะคะ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้
นอกจากจะต้องมีความขยันมีความเก่งมีความสามารถแล้วนะคะ
หากคุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลก็จะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ
และในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีค่ะ
ที่ดวงดีดวงรุ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
เพราะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า
จะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีชนิดที่เอาสิบล้อมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วจ้า
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากจะมีข่าวดีเข้ามาถึงสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาจะดีไปพร้อมๆกันทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ทั้งงานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้และงานที่คุณกำลังจะทำในอนาคตนะคะ
ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาทำให้คุณรำคาญใจบ้าง
แต่ปัญหานั้นก็จะคลี่คลายไปในไม่ช้าไม่นานนี้อย่างแน่นอนค่ะ
จากเรื่องของการงานที่ดีแล้วนะคะชาวราศีกุมยังมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ผู้ใหญ่ที่คอยผลักดันทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
เผลอจะไปไกลเกินฝันด้วยซ้ำนะคะ ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ถือว่าดวงชะตามาแรงแซงโค้งมากเลยค่ะในช่วงนี้
นั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานดวงชะตาดีตั้งแต่เดือนนี้เดือนมกราคม
ยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะแม้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะเหนื่อยสักหน่อย
เพราะว่างานเยอะมีภาระมากมายนะคะแต่ว่าถ้าชาวราศีธนูฮึดสู้ค่ะ
ยิ่งขยันยิ่งทำยิ่งลุยคุณก็จะยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
แถมในช่วงนี้ชาวราศีธนูยังดวงดีมีผู้อุปถัมภ์ด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานที่จะคอยช่วยเหลือ
คอยซัพพอร์ตทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นค่ะ
สำหรับราศีต่อมาค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีไม่แพ้สองราศีแรกเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาคุณต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานมากค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหางานก็เยอะค่ะ
ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะยังต้องเจอกับภาระงานที่หนักอึ้งอยู่นะคะ
แต่โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ
ชาวราศีมังกรจะเริ่มมองเห็นภาพในอนาคตจะเริ่มมองเห็นความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
ถึงแม้ว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะไม่ได้ดีแบบพลิกจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือนะคะ
แต่ก็ถือว่าอุปสรรคปัญหาจะเริ่มเบาบางลงไปมากค่ะ
ความสำเร็จความสมหวังก็จะเริ่มเกิดขึ้นไปทีละเรื่องนะคะ
จากเรื่องของการงานที่ดีและโดดเด่นมากแล้วนะคะ
ชาวราศีมังกรยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของผู้อุปถัมภ์นั่นเองค่ะ
สำหรับผู้อุปถัมภ์ของชาวราศีมังกรนั้น
จะมาทั้งในรูปแบบที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนนะคะ
เปรียบเสมือนกับแต้มบุญของคุณเริ่มทำงานแล้วในช่วงนี้ค่ะ
หากชาวราศีมังกรมีโอกาสได้ไปทำบุญในช่วงเจ็ดวันนี้
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แต่ดวงดีแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญเสริมดวงชะตา
เพราะว่าจะทำให้ดวงดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ